คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องสถานการณ์ที่อิสราเอลตอนนี้เนี่ยนะคะ
คือทางไทยเองก็พยายามจะเร่งช่วยเหลือแรงงานไทยที่ยังอยู่ที่อิสราเอล

แต่ว่าตอนนี้ค่ะทางครอบครัวที่อยู่ที่เมืองไทยเอง
ครอบครัวบอกว่ายังติดต่อคนรักยังติดต่อลูกไม่ได้
เหมือนกับครอบครัวนี้ภาพที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะคุณพ่อบอกเลยนะ
ผมมีลูกชายสองคนแล้วลูกชายทั้งสองคนไปทำงานที่อิสราเอล
แต่ตอนนี้นะผมร้อนใจเหลือเกินติดต่อลูกชายทั้งสองคนไม่ได้
เมื่อเช้านะนักข่าวไปที่บ้านโคกสูงที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
ไปเจอคุณพ่อคุณพ่อรำเภยกุสรำ
เป็นคุณพ่อของนายอภิชาติกุศรำกับนายพงเทพกุศรำ
ลูกเนี่ยอายุยี่สิบเก้ากับยี่สิบหกนะคะ
ลูกชายผมไปทำงานไปเป็นแรงงานอยู่ในอิสราเอล
คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าลูกผมไปทำงานในฟาร์มเลี้ยงสัตว์
แล้วพอเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นตั้งแต่เมื่อวันเสาร์แล้ว
พยายามติดต่อลูกทั้งสองคนลูกก็ไม่ติดต่อผมกลับมาเลย
อย่างลูกคนเล็กเนี่ยพงเทพเขาไปทำงานก่อน
ไปเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยรายได้เขาก็ดี
เดือนเดือนนึงเนี่ยเขาก็มีตังค์ได้เงินเดือนเดือนนึงแปดหมื่นอะ
ทีนี้คนเล็กพงเทพก็เลยมาบอกพี่
พี่ก็คืออภิชาติว่าเนี่ยไปทำงานนะเงินมันดี
พี่ชายเขาทำงานอยู่บริษัทรถยนต์
ก็ชวนพี่พี่ก็ลาออกเลยนะ
แล้วไปทำงานกับน้องชายที่อิสราเอล
ตั้งแต่ไปทำงานลูกของผมทั้งสองคน
ไม่เคยเลยนะที่จะขาดการติดต่อ
เอาอย่างคนโตเนี่ยเขามีครอบครัวแล้ว
เขาก็มีลูกสองคนอยู่ที่ลำปาง
ส่วนลูกชายผมนะคนเล็กนะนะยังโสด
เขาก็ช่วยกันทำงานเก็บตังค์
รู้ไหมนักข่าวเขาสองคนเก็บตังค์

แต่พอผมเห็นข่าวอิสราเอลแล้ว

สิ่งที่คนเป็นพ่อทำได้ค่ะ

บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายาย
แล้วก็บอกเมียผมที่ตายไปแล้ว
บอกว่าให้คุ้มครองดูแลลูกชายด้วยนะ

น้ำตาของผู้เป็นพ่อมันเอ่อล้นเลยค่ะ

อืม จุดธูปบนบานศาลกล่าวขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย
คือตอนนี้ผมอยาก รู้ความเป็นไปเป็นมาของลูกแค่นั้นฮะ
อยากรู้ความเคลื่อนไหวของลูกใช่ไหมคะ

เขาจะยังอยู่ดีหรือเขาได้รับอันตรายอะไรบ้าง
โอ้โหน้ำตาพ่อที่เป็นห่วงลูกนะ

กินไม่ได้นอนไม่หลับคุณบุ๊ค
แล้วเนี่ยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะบอกว่า
ถ้าเกิดผมติดต่อเขาได้แล้วหรือว่าลูกเขาติดต่อกลับมาแล้วนะ
ไม่ว่าลูกเขาจะอยู่หรือเขาจะกลับมาทำงานที่ไทย
อันนี้แล้วแต่เลยผมให้ลูกตัดสินใจ
แต่ตอนนี้ผมอยากติดต่อลูกให้ได้ก่อน
หมู่บ้านนี้นะคะคุณผู้ชมที่ขอนแก่นเนี่ย
มีคนไปทำงานที่อิสราเอลทั้งหมดแปดคนนะ
ในแปดคนนี้ติดต่อได้แล้วสี่ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังติดต่อไม่ได้อีกสี่คน
แล้วในจำนวนสี่คนที่ยังติดต่อไม่ได้เนี่ย
ก็คือสองพี่น้องพี่อภิชาติกับน้องพงเทพ ภาวนาค่ะ
ขอให้ทั้งสองพี่น้องยังปลอดภัย
แล้วก็สามารถกลับไทยได้นะคะ
ครับ ส่วนที่ศรีสะเกดนะครับ
พ่อของแรงงานไทยที่อิสราเอลเนี่ย

บอกโอ้โหตอนลูกชายต้องหนีภัยนะคุณนะ
ในการที่จะมุดอยู่ใต้รถไถแบบนี้นะฮะ
ลูกชายถ่ายมาให้ดูนะโอ้โหพ่อเป็นห่วงลูกชายมาก

โอ้โหนี่แหละเห็นคลิปใช่ไหมครับ
แรงงานไทยต่างพากันหลบอยู่ใต้รถไถ

ซึ่งคลิปนี้ก็จะมีเสียงพูดเสียงหัวเราะอยู่บ้าง
แต่สีหน้าแสดงความกังวลอย่างเห็นได้ชัด
โดยเฉพาะคลิปที่คนถ่ายก็คือคนนี้

คุณอุดมพรจำปาหอมอายุสามสิบเจ็ดปี

พ่อก็คือคุณวิเชียนจปาหอมอายุเจ็ดสิบสองปี
พ่ออยู่ที่จังหวัดศรีสะเกดนะครับ
แล้วก็ทีนี้ผู้เป็นพ่อนำคลิปมาเปิดเผยต่อสื่อ

โดยพ่อบอกว่าลูกชายเป็นลูกชายคนเล็กในจำนวนสาม
คนไปทำงานที่อิสราเอลได้เพียง ห้า เดือนก็เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว
วันที่เกิดเหตุยังติดต่อคุยกับลูกได้ตามปกติ
แต่หลังจากนั้นเพียงวันเดียวคือวันอาทิตย์ที่แปดตุลาคม
ติดต่อลูกไม่ได้แล้วพยายามส่งข้อความไปถามถึงสถานการณ์
ก็ติดต่อไม่ได้ก็กลัวว่าลูกจะถูกจับตัวไปหรือเปล่า
หรือไม่อยากจะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกนะครับ
ตอนนี้ใจมันว้าวุ่นไปหมดแล้วพวงไปหมดแล้วนะฮะ
กระทั่งช่วงเช้าของวันที่เก้าตุลาคมคุณ
ลูกชายส่งข้อความมาบอกว่าปลอดภัยดี รู้สึกใจชื้นขึ้นมากเลยนะฮะ
แล้วก็บอกว่าทหารอิสราเอลเข้ามาช่วยคุ้มกันออกมาอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว
พ่อบอกโอ้โหแต่ถึงตอนนี้นะพ่อก็ยังอยากให้ลูกเนี่ยกลับมาถึงเมืองไทยให้เร็วที่สุด ใช่
แม้ว่าบ้านเราจะไม่รวยจะยากจนแต่มาเถอะมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
คิดถึงแล้วก็เป็นห่วงลูกมากนะครับ
เป็นห่วงคนไกลนะส่วนคนไทยที่อยู่ที่นี่ครอบครัวเองนะฮะ
ก็ต้องดูแลเรื่องกำลังใจนะครับ
เจ้าหน้าที่ปกครองได้ลงพื้นที่เยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวของนายอุดมพร

และขอให้นายอุดมพรที่ตอนนี้ยังอยู่อิสราเอลปลอดภัยและกลับเมืองไทยได้อย่างปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับ